คู่นี้อย่างที่รู้กันนะคะว่าเขาเป็นสายเกษตรเนาะแบบ
วิถีชีวิตแบบพอเพียงอะไรแบบนี้นะคะ
วันนี้ค่ะเราพาไปส่องกันนะคะ
ลีลาการทำกับข้าวเข้าครัวนี่เลยค่ะ โอ้โห
ขอโชว์เสน่ห์ปลายจวักหน่อยนะคะ
ก็คือลีลาตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ
บอกเลยว่าความเป็นแม่ศรีเรือนของเธอเนี่ยนะคะ
ลืมภาพนักร้องแบบแสนสนไปเลยนะคะพี่เชอรี่
คุณผู้ชมดูลีลาการจับสากนะคะ
โอ้โห วันนี้มีน้องหมาสมาชิกในบ้านนะคะ

นี่หั่นมะเขือเทศเอ่ยหั่นมะเขือเอ่ย
คือไม่ต้องใช้เขียงแล้วนะคะ
แต่นี่ค่ะบอกว่าสาวแก้วเนี่ยถ้าดูจากคลิปแค่มือเฉยนะคะพี่เชอรี่

หลายคนบอกดูเซียนนะแต่หลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกัน

เออมันแซ่บจริงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ

กลัวว่ามีดจะบาดเหมือนที่พี่เชอรี่บอกเมื่อกี้นะคะ
เพราะบางคนก็แอบเห็นว่าแบบเขาเกร็งนิดนึงนะคะ

คอยดูแลอยู่ตลอดเวลานะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูความแบบ
พี่เชอรี่เขา ความแซ่บของพวกนี้ใช่ไหม นะว่าแบบจะแซ่บแค่ไหนยังไงนะคะ เป็นไงคะพี่พี่เชอรี่คือ
พี่โทนี่เขาบอกว่าแซ่บมาก
อันนี้เสน่ห์แบบมัดใจสามีจริงนะ
อาหารก็ทำได้เล่นกงเล่นเกม

อยู่กันไปแบบเป็นคู่รักที่เหมือนเป็นเพื่อนกันไปด้วยนะคะ